ถ้าคุณผู้ชมเป็นแม่คนนี้จะงงไหมครับ
งงเต๊กเลยแหละเดี๋ยวลองฟังดูว่าจะงงไหม
เพราะว่าเขาต้องมาร้องเรียนกับสื่อมวลชนบอกช่วยตามหาคนร้ายหน่อย
ไปใช้ชื่อลูกสาวเธอนะฮะไปผ่อนของสองแสนกว่าบาท
ลูกสาวฉันจะผ่อนได้ยังไงลูกสาวฉันติดอยู่ในเรือนจำตั้งแต่ปี๒๕๖
หกสิบสาม แล้วมาไงล่ะคะนี่ขนาดนี้
นี่ฮะงงเต็กจริงนะครับ
นางสมควรฮะนางสมควรอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เป็นชาวบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่น
เอาใบแจ้งหนี้ต่างมาให้สื่อดูนะครับ
บอกว่าลูกสาวของเธออยู่ในเรือนจำ
แต่มีคนเอาบัตรประจำตัวประชาชนไปผ่อนสินค้า

มอเตอร์ไซค์สองคันทีวีสองเครื่อง
ลูกสาวของเธอเป็นหนี้เฉยเบ็ดเสร็จรวมแล้วบอกว่าสองแสนกว่าบาทครับ
เธอเล่าบอกว่าลูกสาวเนี่ยนะฮะติดคุกคดียาเสพติดตั้งแต่ปีมีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะมีนาคมนู่นนะ
โทษ ยี่สิบห้า ปี แต่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
มีใบแจ้งหนี้นะฮะชื่อลูกสาวมาถึงบ้าน
เธอก็โทรกลับไปเลยนะฮะไปบอกว่าลูกฉันติดคุกอยู่
จะไปผ่อนของแบบนี้ได้ยังไงบริษัทว่าไงรู้ไหม
บริษัทบอกก็เอกสารของลูกคุณน่ะ เนี่ย ทำเรื่อง ผ่อน เลย อยู่ อยู่ ใน สภบ้าน เป็ด
เอกสารครบเลยนะนะครับมีหนังสือรับรองการทำงานด้วยนะ
นั่นน่ะสิ เออมีหนังสือรับรองการทำงานจากห้างค้าปลีกแห่งหนึ่งด้วย
มีสลิปเงินเดือนยืนยันด้วยเอาล่ะคราว นี้แม่ ทำไง โอ้โ ฮ ค่ะ
แม่รู้แล้วสงสัยมีคนเอาบัตรประจำตัวประชาชนของลูกสาวไปใช้แน่
เลยสืบหาข้อมูลจนรู้ว่าคนคนนั้นนะนะฮะ ชื่อมะยุรีขอสงวนนามสกุลก่อนละกัน
แม่สืบเองเลยเหรอจนเจอตัวเลยเหรอแม่
แล้วแม่เอาเอกสารทุกอย่างนะครับไปแจ้งความที่สพบ้านเป็ดตำรวจเนี่ยนะฮะบอกยังแจ้งรับแจ้งความให้คุณป้าไม่ได้นะ
ต้องหาหลักฐานมายืนยันก่อนว่าลูกคุณป้าเนี่ยติดคุกจริง

นะครับคุณป้าก็ไปหามาให้แต่ตำรวจบอก ก็รับแหละ
แต่คุณป้าบอกทำไมเงียบเดือนกว่าแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
คุณป้าคุณแม่ว่ายังไงฮะ
เพราะว่าคนที่เอาบัตรลูกสาวแม่ไปออกสิ่งของไปรูดเอาสิ่งของ
เอารถเอาทีวีเนี่ยปีหกสี่เพิ่งไปออกมาไม่ได้หลายเดือน
ออกแล้วก็ทิ้งเลยทิ้งเลยไม่ไม่จ่ายไม่เสียอะไรเลย
ใบใบแจ้งหนี้มาที่แม่มาที่สลัญญา
อ่า คุณป้านี่ทำไปครึ่งทางแล้วนะคะ หาตัวคนที่เอาบัตรไปไปใช้ เออ
แม่หลักฐานน่าจะครอบคลุมด้วยนะครับตำรวจดูให้คุณป้าหน่อยเถอะครับ

อันนี้เดือดร้อนจริงอยู่ในคุกแต่ว่ากลายเป็นหนี้ได้ยังไงนะคะ